คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนะคะมาดูที่งานบุญกันหน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าสองพี่น้องคนนี้นะคะงานราชเนี่ยไม่ได้เว้นนะคะ
งานหลวงก็ไม่ได้พักโอ้โหคุณผู้ชมหลังจากช่วยน้ำท่วมเสร็จปุ๊บปั๊บนะคะ
ก็นี่เลยค่ะหาเวลาไปร่วมงานบุญค่ะ
งานนี้นะคะพาคุณแม่ปรางทิพย์วัยแปดสิบสี่ปีไปด้วย
คุณผู้ชมเห็นตามภาพไหมคะนี่ถ้ายังจำกันได้นะคะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยเราเพิ่งรายงานข่าวว่าคุณแม่ปรางทิพย์ประสบอุบัติเหตุ
ล้มใส่โต๊ะกระจกที่บ้านจนหัวแตกไปคุณผู้ชม
แต่ว่าตอนนี้หายดีแล้วนะคะหน้าตาสดใสเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ
ลูกชายฝาแฝดนะคะก็เลยพาไปร่วมงานทอดกระถิ่นตามที่ตั้งใจเอาไว้
ที่คุณแม่จะล้มเสียอีกคุณผู้ชมนะคะ
และต้องบอกว่าบรรยากาศที่วัดใหม่สัทธาพิรม
ตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี

มีชาวบ้านมาร่วมทำบุญกันแน่นขนาดนะคะ

ฟังตามนี้เลยคุณผู้ชม
หนึ่งล้านเก้าร้อยยี่สิบเก้า
บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นั่นเองนะคะ
ซึ่งเสร็จภารกิจงานบุญตอนนี้นะคะ
พี่ท็อปพี่ไทยก็กลับมาลุยงานต่อที่กรุงเทพแล้วค่ะ

หากพื้นที่ไหนต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน
ก็พร้อมลงพื้นที่ไปทันทีนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ช่วงนี้นะมีทั้งงานบุญงานทอดกระถิ่นแล้วก็บางพื้นที่มีน้ำท่วมด้วยนะคะ
ขับรถขับลาเนาะอย่างที่มันเป็นข่าวขึ้นระวังกันด้วยเนาะ
ใช่ระมัดระวังด้วยแต่ยังไงก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับพี่ท็อปพี่ไทยด้วยนะคะ